เห็นรอปภไปยืนด่าหมาของตัวเอง
โกรธแทนหมา อุ้ยตาย ตายเลยครับ คนด่าหมาเอามีดไปแทงคนจน

มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะนายคนนี้ครับ
ขออนุญาตเป็นนายเอแล้วกันเพราะว่าอายุสิบแปดเอง
สมมุตินะฮะเป็นพ่อค้าขายของเป็นร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาท
อยู่ที่หมู่บ้านเขาน้อยเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
ก็ถูกจับแล้วก็นำแผนไปประกอบคำนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุชื่อว่าตลาดนัดไดโนเสาร์ใหม่
เขาเอามีดไปแทงนายกิติศักดิ์ผ่องใสหรือว่าในหลวงอายุสามสิบเก้าปีเป็นยามเฝ้าตลาด
เสียชีวิตขาดที่ท่ามกลางสายตาของพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเดินซื้อของกันอยู่
งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ทำไมถึงมีการฆ่ากันตายเพราะการด่าหมาแค่นี้เองนะครับ
เมืองต้นเนี่ยในเอผู้ต้องหาสารภาพเขาเป็นคนใช้มีดแทงนายกิติศักดิ์ตายจริง
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมาเดินกลับมาด้วยความมืนเมา
ขณะกำลังเดินเข้าตลาดไปที่ร้านของตัวเองเห็นนายกิติศักดิ์ซึ่งยืนเฝ้ายามอยู่
เดินเข้ามาดูว่าเป็นใครจังหวะเดียวกันเจ้าผักบุ้งคือหมาของเขาเนี่ย
เป็นนอนเฝ้าร้านอยู่ไปเห่านายกิติศักดิ์เสียงดังอันนี้เจ้าผักบุ้ง

เจ้าของเดินมาผักบุ้งเห่าแล้วรับประพอก็เดินมาเอ๊ะมันเห่าอะไรใคร
อะไรแบบนี้รอปภด้วยความที่โมโหก็เลยยืนด่าหมาแบบ
ก็ด่าหมาแบบเสียหายหน่อยนะฮะสุดท้ายทะเลาะกันกับเจ้าของหมา
มีปากเสียงกันขึ้นแล้วเจ้าของหมาคือในเอก็บันดาลโทษะ
ตรงเข้าไปเอามีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ในร้านแทงคอและตัวของนายกิติศักดิ์ล้มลงตายคา
ที่เขาแทงแบบไม่ยั้งครับจากนั้นแทงเสร็จปุ๊บไปนอนในร้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นอนพักอย่างสบายใจด้วยความเมาสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มได้คาหนังคาเขานะครับ
หลังทำแผนเสร็จแน่นอนนะฮะตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาคือยังมีมีดเปื้อนเลือดอยู่เลยครับ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับฆ่าคนตายเพราะว่าคนคนนั้นไปด่าหมาสุดรักของตัวเองนะครับ